ไปดูดราม่าในวงการการศึกษาไทยกันบ้างนะคะ
มีนักเรียนชั้นป หก ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะคะ
โดยคุณครูให้เหตุผลนะคะว่าเด็กเรียนไม่เก่ง
หากเข้าไปสอบจะทำให้คะแนนเฉลี่ยของทั้งห้องเนี่ยได้น้อย
งานนี้ผู้ปกครองไม่ยอมค่ะบุกเข้าไปทวงถามเหตุผลถึงห้องสอบเลยค่ะ ถามแม่มาถามแม่ว่า แม่หนูคือบ่ได้สอบน้ำมูหมูคือรอหนูว่าบักปึกบักโง่บ่ได้ไปน้ำมูดอกเขารอกัน แม่น มัน ปมกลุ่ม เลยค่ะตอน นี้ เดี๋ยวนี้ส่งสนามสอบแล้วลูกส่งแล้ว ค่ะมันหลอกมันเกิดปมนี่แหละ ค่ะอาจารย์ค่ะก็เลยแบบบ่ สบาย
ใจ จ้าออมสินทั้งแม่ทั้งออมสินล่ะ เด็กเด็กสองไม่ได้ไปสี่คนน่ะไป แต่ว่าเด็กสองคนน่ะไม่ได้ไปมาตัดสิน มันได้เกิดปม โอ้นี่เป็นเป็นการเจรจาระหว่างผู้ปกครองที่บอกเหตุผลที่คุณครูเนี่ยพูดกับเด็ก
ซึ่งเหตุผลต่างที่ผู้ปกครองได้พูดออกไปเนี่ยทำให้เด็กเนี่ย
แล้วก็ถูกบูลลี่จากเพื่อนด้วยนะ
ที่บอกว่าเพื่อนก็ล้อว่าแหมไม่ได้ไป
นี่ค่ะเป็นคำบอกเล่าของผู้ปกครองนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ผู้ปกครองเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เป็นคลิปขณะที่บุกไปโรงเรียนที่ใช้เป็นสนามสอบโอเน็ตค่ะ
เพื่อทวงถามถึงสาเหตุว่าทำไมคุณครูประจำชั้น
ถึงไม่ให้เด็กเข้าสอบโอเน็ตนะคะ
คุณช็อปเปอร์ซึ่งเป็นผู้ปกครองของเด็ก
เขานำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ในโซเชียล
เขาบอกว่าตัวเขามีหลานสองคน
เรียนอยู่ชั้นป หก โรงเรียนประจำตำบลแห่งหนึ่งที่ร้อยเอ็ด
ทั้งชั้นเรียนมีเด็กนักเรียนแค่หกคนเท่านั้น
แต่ว่าครูไม่ให้หลานทั้งสองคนเข้าสอบโอเน็ต
อ้างว่าที่ไม่ได้ไปสอบเพราะว่าเด็กปึกปึกภาษาอีสาน
ก็อาจจะแปลว่าเด็กที่เรียนไม่เก่งอะไรแบบนี้

และคำพูดนี้กลายเป็นบาดแผลฝังในใจของเด็กค่ะ
เนื่องจากว่าถูกเพื่อนร่วมชั้นเรียนบูลลี่
ถูกเพื่อนล้อว่าไม่ได้ไปสอบจนเด็กอาย
กระทั่งเมื่อวานนี้เป็นวันสอบโอเน็ตนะคะ
ก็เลยพาหลานไปโรงเรียนเพื่อเข้าสอบ
แต่ครูบอกว่าถ้าจะสอบไปติดต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเอง
หลังจากนั้นครูก็เดินออกไปอะค่ะ

ผู้ปกครองก็เลยใช้โซเชียลเป็นเครื่องมือ
โพสต์คลิปนี้ระบุข้อความว่า
เรื่องนี้ต้องถึงครูตรีนุชเจ้ากระทรวงศึกษาเท่านั้นแหละ
ผอ.โรงเรียนบุกมาเคลียร์ใจผู้ปกครองกลางดึกเลย
อยู่ระหว่างการสอบถามครูประจำชั้นนะคะนี่เป็นการเจรจาผอ.มาคุยกับผู้ปกครองกลางดึกจริงๆนะคะหลังจากผู้ปกครองได้ฟังคำอธิบายของผอ.ค่ะ
ก็ยังคาใจอยู่เหมือนกัน ยังไงก็แล้วแต่อยากให้ครูประจำชั้นมาเถอะ ค่ะ

ว่าทำไมถึงตัดอนาคตเด็กแบบนี้นะคะ

ทำให้คะแนนเฉลี่ยโรงเรียนลดลงอันนี้คือไม่ไหวแล้วนะ อืม

แล้วเขาจะไม่ให้คุณค่ากับตัวเองนะคะ